คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการจับนักพนันบ้างคราวนี้เนี่ย
ประหลัดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาได้รับแจ้งมา

โทรมาบอกเลยมาจับเมียผมหน่อยเพราะว่าเล่นพนัน

คือเอาง่ายสามีแจ้งจับภรรยาตัวเอง

ก็นี่แหละนายอภินันลาวหกุลปลัดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ก็นำกำลังมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน

คือสาลาอเนกประสงค์กลางหมู่บ้านน้ำต้น
ที่ตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เพราะว่าได้รับการร้องเรียนจากเป็นพ่อบ้านพลเมืองดีละกัน
บอกว่าภรรยาของผมเนี่ยชอบหนีไปมั่วสุมเล่นการพนันที่นี่นี่แหละ
สาราอเนกประสงค์กลางหมู่บ้านนี่แหละ
พอประหลัดอำเภอแม่ริมไปถึง
นักพนันก็แตกฮือเลยค่ะคุณทัศนัยคุณผู้ชม
วิ่งหนีกันอุตลุดสุดท้ายเนี่ยจับได้ห้าคน
แล้วสามคนแรกนี่ก็สารภาพนะว่าได้เล่นการพนันไพ่ผสมสิบ
ส่วนที่เหลือก็ให้การภาคเศษว่าไม่ได้มาเล่นการพนัน
แค่มานั่งดูอยู่ข้างเฉย
คนที่เขาเล่นจริงตัวจริงเสียงจริงหนีไปแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวส่งตำรวจให้ดำเนินคดี
ข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตต่อไปนะคะ